คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้าง
หลายคนยิ้มออกหลายคนปาดน้ำตา
อย่าพูดค่ะมันเจ็บอยู่ตรงนี้เจ็บตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่
ทำไมตาบวมแต่บอกเลยว่าคนในวงการบันเทิงของเรารับทรัพย์กันอื้อเลยนะคะ
โดยเฉพาะเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้โอ้โหคนนี้มาทุกงวดจริงคุณนะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะฟาดไปเต็มเลย
เลขท้ายสามตัวสามหกสี่ทั้งหมดกี่ใบรู้ไหม
แปดสิบใบ อ้าวบวกลบคูณหารรับทรัพย์ไปแบบจุกๆ สามแสนสองค่ะ
และอย่างที่เราทราบนะคะว่าเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเขามีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของพญานาค
เฮงรอบนี้เธอก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผลมาจากการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วย
และทุกครั้งที่ถูกลอตเตอรี่ก็จะนำเงินที่ได้เนี่ยไปทำบุญสร้างวัดนะคะ
ส่วนอีกคนนี่ก็สายเฮงนอนมาเลยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
พี่สองพาราดอกของเราช่วงนี้คอนเสิร์ตต้องงดแต่บอกเลยว่าพี่สองยิ้มออกนะคะ
มีตัวเลขวิ่งเข้าบัญชีแบบรัวเพราะเมื่อวานนี้รับทรัพย์กับเขาด้วย
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวที่สองโพสต์แบบขำว่าห้าสิบห้าใบเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
คำนวณแล้วเก็บแต้มไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะโอ้โห
คือถูกรางวัลไม่ใหญ่หรอกแต่ที่ซื้อไปเนี่ยใหญ่มากหนักมากแต่ละคนนี่โอ้โหนะ
แต่จะบอกว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาได้เงินไปเนี่ยนะเขาจะเอาไปทำบุญตลอด
แต่อย่างพี่สองเองเนี่ยไม่ทราบแต่พี่สองก็ถูกบ่อยมากสองคนเนี่ยเป็นคนที่ชาวโซเชียลให้ความสำคัญ

ช่วงนี้พี่สองมาแรงนะคะเอาไม่เป็นไรนะจ๊ะถ้าใครไม่ถูกงวดนี้จ้ะงวดหน้าเอาใหม่ละกันนะคะ